คุณผู้ชมครับภาครัฐนั้นยังคงทยอยจัดกิจกรรมต่าง
เนื่องจากพระราชพิธีที่สำคัญครั้งนี้
ขณะที่กลุ่มจิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศ
จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
ที่บริเวณที่ทำการลานกองทุนทองขาวเก้าพอเพียง
บ้านคลองปลาหมอตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
สมาชิกกองทุนทองขาวเก้าพอเพียงพระสงฆ์พร้อมด้วยประชาชน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
จากนั้นจะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา
ของสมาชิกกองทุนทองขาวเก้าพอเพียง

ในการทำความสะอาดพัฒนาสถานที่สาธารณะ

หน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ว่าจะมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โดยมีประชาชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ

กลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
และชาวชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
ก็ได้ร่วมกันกำจัดผักตบชาวา

บริเวณสารปู่แห่ที่ชุมชนวัดเหนือ
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ

ลดผลกระทบต่อระบบนิเวศและสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่นะคะ
โดยนายกเทศมนตรีเมืองกาลสิน
กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมแรงร่วมใจ
ทั้งภาครัฐภาคประชาชนและจิตอาสา
ที่จะได้ช่วยกันรักษาแหล่งน้ำสาธารณะ

เพื่อให้ประชาชนเกิดความรักความสามัคคี
และมีความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสตูนกันบ้างนะครับ
ซึ่งข้าราชการตำรวจทหารและประชาชน

โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
โดยการเก็บขยะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานะครับ

ก็ไม่หวั่นใจใดทั้งสิ้นนะครับ
ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำความดีอย่างต่อเนื่องนะครับ

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ
และพัฒนาพื้นที่ให้สะอาดหน้ามอง

ยังใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญของจังหวัดสตูน